น้องอ้ำเด็กชายวัยห้าขวบที่หายตัวไปที่จังหวัดขอนแก่น
เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าค้นหากันอยู่นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการถูกลักพาตัวค่ะ
เพราะว่าหลังนำรถแบ็คโฮลไปขุดสระ
บริเวณที่ชาวบ้านบอกว่าได้กลิ่นคล้ายกับกลิ่นเน่า

แล้วก็เดากันไปว่าน่าจะพบน้องอ้ำที่บริเวณนั้น
สุดท้ายไปขุดแล้วไม่พบนะคะ
ก็เลยยังคงให้น้ำหนักไปที่เรื่องเรื่องใหญ่
ก็คือเรื่องของการถูกลักพาตัว
เจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮลลงไปขุดในสระวงหนองน้ำสาธารณะ
กลางอำเภอเปยน้อยจังหวัดขอนแก่น
เพราะว่าชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะบอกว่ามีกลิ่นเหม็น
มาจากบริเวณหนองน้ำทางด้านทิศเหนือ

เด็กน้อยวัยห้าขวบที่หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ชาวบ้านก็นำไม้ไปปักไว้
จุดที่บอกว่ามีกลิ่นเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะนำไม้ไปปาด
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำรถแบ็คโฮลไปขุด
ตลอดการค้นหาก็มีชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนไปรอดู
แล้วก็มีความหวังว่าหวังว่าจะพบร่างน้องอ้ำ
แต่ขุดอยู่นานประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
ก็ไม่พบร่างของน้องอ้ำก็เลยยุติการค้นหาไป

พลตำรวจรีจตุพลปานรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบติดตามการทำงานของสถานีตำรวจเปือยน้อย
แล้วก็ไปคุยกับคุณแม่ของน้องอ้ำนะคะคุณแม่ปุญญาวีปรกัง
และเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกระจกเงา
ไปคุยติดตามความคืบหน้าในการตามหาตัวน้องอ้ำค่ะ
ให้แนวทางการสืบหาน้องอ้ำไว้ก็คือเรื่องของการลักพาตัว
คำให้การของน้องกุ้งเพื่อนของน้องอ้ำ

ก็ทำให้เชื่อว่าตราบใดที่ยังไม่พบน้องอ้ำ
ก็ยังยืนยันว่าน้องอ้ำน่าจะยังมีชีวิตอยู่
แนวทางการสอบสวนบิดาของน้องอ้ำตอนนี้

แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ

หนึ่งเด็กเนี่ยถูกลักพาตัวไปหรือเปล่า

ถ้าเกิดเด็กเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่หายไปไหนได้ตัวหรือยัง
สองถ้าเด็กเนี่ยถึงแก่ชีวิตแล้วเนี่ยนะ
หรือเสียแล้วเนี่ยต้องหาให้เจอนะครับ
ศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงา
เขาเลยมีการจำลองเส้นทางสุดท้าย
ที่น้องอ้ำหายตัวไปแบบนี้ค่ะ
ดูจากหน้าจอไปพร้อมกันเลยนะคะ
ปกติน้องอ้ำจะอยู่ที่นี่นะคะ

ครั้งหนึ่งของสระเนี่ยเคยถูกสูบน้ำออกไปเพื่อขุดลอก
เป็นจุดที่น้องอ้ำไปวิ่งเล่นตามลำพังในวันที่น้องอ้ำหายตัวไป
มีคนเห็นน้องอ้ำครั้งสุดท้ายที่นี่ค่ะ
ช่วงประมาณหกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันที่น้องอ้ำหายตัวไปบริเวณหน้าวัดนะคะ

จุดดีคือบ้านคุณปู่คุณย่าของน้องอ้ำ
น้องอ้ำเคยเดินไปหาปู่ย่าและพ่อที่นี่ค่ะ
ประมาณสองกิโลเมตรเลยนะคะเนี่ยค่ะเส้นแดง
ห่างกันประมาณสองกิโลแต่น้องอ้ำเคยเดินไป
ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงที่น้องอ้ำอาจจะไปวิ่งเล่นไปดูรถขุด
มีการตรวจสอบนักประดาน้ำให้ไปงมบริเวณดังกล่าวแล้ว

นี่คือจุดที่จะมีการค้นหาน้องอ้ำทั้งหมดตลอดเส้นทางต่างๆเหล่านี้นะคะ